วัยรุ่นใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงกราดนะครับ
แล้วก็ปลาระเบิดปิงปองใส่อู่ซ่อมรถที่ย่านประชาอุทิศ
ไปถูกเด็กชายอายุสิบสี่ปีเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ถ้าคุณผู้ชมได้รู้ประวัติการก่อเหตุของแก๊งนี้แล้วล่ะก็
คุณผู้ชมจะเฮ้ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
นี่ครับไปดูความคืบหน้าครับกรณีกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดปิงปอง
แล้วก็ใช้ปืนไทยประดิษฐ์กราดยิงยิงแบบไม่เลือกอะไม่เลือกใครอะ
นะเข้าไปในอู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับ
ซอยประชาอุทิศสามสิบสามแยกยี่สิบห้าเขตทุ่งครุ
กรุงเทพมหานคร ทำให้เด็กชายอายุ สิบสี่ ปีถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายแล้วก็แผ่นหลังครับ
รวมทั้งภรรยาของเจ้าของอู่เธอก็โดนลูกหลงไปด้วยที่มือกับเท้า
เหตุเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนี่ฮะโอ้โห เวียงอาวุธกัน
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพของผู้ก่อเหตุนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียน
เวียนถือท่อนเหล็กเมื่อกี้เห็นไหมที่แกว่งอะ มาตะโกนท้าทายกลุ่มเพื่อนลูกชายของเจ้าของอู่
ซึ่งเป็นเด็กมสามเท่านั้นเองฮะนั่งเล่นเกมกันอยู่ซึ่งเหตุการณ์นะครับ
ก่อนที่จะเกิดการยิงกันเนี่ยเหตุการณ์เป็นแบบนี้ไปดูฮะ
คุณผู้ชมตามผมมานะตามผมมานะแล้วจะได้รู้พฤติกรรมของกลุ่มนี้เขา

กับนายยศไกรกองสมบัติเขาเป็นเจ้าของอู่นี้คุณผู้ชม
บอกที่ผ่านมานะอู่เขาเนี่ยจะมีกลุ่มเพื่อนลูกชายเนี่ยเด็กกำลังวัยรุ่นเลยมสามอายุสิบห้า สิบหก
มารวมกลุ่มกันเล่นเกมที่อู่เนี่ยเป็นประจำเพราะว่าไม่อยากให้ลูกชายอยู่นอกสายตา
มีความหมายเด็กร่องแปลว่าอะไรคือล่องหาเรื่องชาวบ้านเข้าไปเรื่อยนะ
เอาอาวุธไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปทั่ว
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความกับตำรวจสนราชบุรณะไว้แล้วนะครับ

และแม่ของกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ติดต่อมาขอเจรจา
แต่ไม่เห็นจะพาตัวคนก่อเหตุ

ที่มาป่วนยังมาปลาระเบิดปิงปองใส่บ้านอีกอะ

ส่วนสาเหตุที่กลุ่มของลูกชายเป็นเป้าหมายเออเออ
อันนี้อยากรู้เพราะอะไรพ่อนะฮะเราลองฟังพ่อเขาเล่าหน่อย
ไปที่โรงพักเมื่อวานไปแจ้งความครับ ครับ ไปที่โรงพัก
ก็ตอนคืนประมาณห้าทุ่มมาอีกแก๊งเดิมกวนเดิม
มาตะโกนแหกปาก เรียกเล่นบ่าวเล่นบ่าวปุ๊บแล้วก็เฟี่ยง
ให้ให้แม่เพื่อมาติดต่อเพื่อจะมาขอโทษ ขอโพยใช่ใช่
แม่มาติดต่อก่อนที่แรกแต่แม่ไม่มา
ก็คือเหมือนกับแบบไม่ไม่สำนึก ไม่สลด แล้วแล้วอย่างนี้อยากจะ ไม่สลดครับ ใช่อยู่ยากครับ
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำไง อย่างที่บอกพี่ เออ ให้มันดูแลคงเป็นไปไม่ได้หรอกคงเขาคงว่ามันมาไม่เป็นจังหวะ
มันมาไม่ใช่ป่ะมันมาห้าทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืน ตีสามมันยังมาเลย
คือที่เพื่อนลูกของพ่อเขาโดน
เพราะว่าคือน้องชอบแต่งตัวเหมือนนักเรียนช่าง
พรุ่งนี้ก็เหมือนกับแม่ดึงดูดซะละเกินให้พวกนี้เข้ามา ท้าทายมาก่อกวน
ทีมข่าวตรวจสอบไปยังสนราชบุรณะนะครับได้รับการยืนยันว่าจนถึงขณะนี้
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยังไม่ได้ติดต่อขอมอบตัวนะ
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่ของวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พยายามขอเจรจากลายเกลี่ยกับผู้ปกครองของฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่เขาไม่ยอมฮะเอาเรื่องนะครับตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเรียกกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บ

ค่ะ นี่บุก ไป ทำเขาถึงที่บ้านเลยนะคะ ส่วนเรื่องทำ ทำไม เออครับ